มาดูความคืบหน้าคดีที่เป็นผลมาจากการเมาแล้วขับ

นะฮะทำให้ต้องสูญเสียนายตำรวจฝีมือดีไปหนึ่งนายพร้อมกับภรรยา
ใช่นะครับส่วนลูกสาววัยสิบหกยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
คดีที่นายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารใหญ่ของบริษัทเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์
ค่ะนะฮะขับรถเบนส์จากถนนพุทธมนตรสายสามจะไปทางพุทธมนตรสายสองนะครับ
อ่า เมื่อคืนวันก่อนนะครับ มาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณถนนทวีวัฒนาการจนาภิเษกเนี่ย
ขับรถล้ำเข้าไปในช่องเดินรถ ที่พันตำรวจโทจตุพรงามสุดวิชากุล
รองภูมิกับการสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการกองปราบรามขับมา
เป็นซูซูกิสวิปสีขาวมากับภรรยาแล้วก็ลูกสาวอายุสิบหกปีนะครับ
ก็พุ่งชนเขาเลยนะฮะเหตุการณ์นี้ทำให้พันตำรวจโทจตุพรและภรรยาเสียชีวิต
ลูกสาววัยสิบหกปีตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัส ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สมองบวมอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนนายสมชายในคืนวันเกิดเหตุนั้นนะครับ เมื่อห้าทุ่มครึ่ง ของวันที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย
โอ้โหเมาให้การไม่ได้อะ บอกว่าไปไดฟ์กอล์ฟมาแถวทวีวัฒนานั่นแหละ กินเบียร์มาค่ะ
แล้วก็ดื่มเบียร์กับเพื่อนมาห้าหกขวดก่อนจะขับรถเบนส์ออกมาจากสนามกอล์ฟ
รู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนที่ ถุงลมแอร์แบ็คมันทำงาน กระแทกเข้ากับหน้าเขาถึงได้รู้ตัวนะคะ
คือตั้งแต่ขับรถเบนส์ออกมาจนชนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย แสดงว่าเมามากนะครับ
ตรวจวัดแอลกอฮอล์ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึงสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายกำหนดต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะนี่เกินมาสองร้อยสิบนะคะ
มาสอบปากคำกันรู้เรื่องก็คือเช้าอีกวันหนึ่งฮะสิบสองเมษายน
อืมก็ถูกแจ้งข้อหาหลายข้อหาเกี่ยวกับเมาแล้วขับอ่า
เรื่องของขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็นโยบายของรัฐบาลก็คือช่วงสงครานเนี่ยใครที่ดื่มแล้วขับเมาแล้วขับ
นำไปสู่อุบัติเหตุมีคนเจ็บคนตาย ให้ตำรวจแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าเพิ่มด้วย
เจตนาค่านี่คือร้ายแรงมากนะคะเพราะว่าโทษเนี่ยคือประหารชีวิต
เพราะถือว่าคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณต้องดื่มของมึนเมาแล้วคุณไปขับรถ
นั่นแสดงว่าคุณเจตนาจะไปขับรถแล้วมันก็นำไปสู่อุบัติเหตุให้คนเจ็บคนตาย
ข้อหานี้วันนี้ศาลท่านว่ายังไงเดี๋ยวท่านมาฟัง
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับความคืบหน้าของคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนสนสาราแดงนำตัวนายสมชายเวโรธพิพัฒน์วัยห้าสิบเจ็ดปี
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันนะฮะนายสมชายก็ สีหน้าเรียบเฉยนะครับ
ตอนที่ไปถึงศาลก็เดินขากระเพกกระเพกหน่อย เหมือนกับบาดเจ็บที่ขามาด้วยรถคันนี้แหละฮะ
ฟอร์จูเนอร์สีแดงคันนี้นะครับอ่าฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงสีขาวคันนี้
แล้วก็มีพี่ชายของผู้ต้องหานะครับ ที่เดินทางมาด้วยมาประกันตัวน้องชาย
โดยบอกว่าไม่เห็นด้วยกับข้อหาที่น้องชายถูกแจ้งคือเจตนาฆ่า กับพยายามฆ่า
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุแต่ก็เข้าใจการทำงานของตำรวจในการตั้งข้อกล่าวหา
ทางครอบครัวก็จะนำเสนอข้อเท็จจริงต่อสารเพื่อให้สารมีความเมตตาต่อนายสมชาย
โดยเตรียมหลักทรัพย์ ไว้เกินห้าแสนบาทมายื่นขอประกันตัวต่อสาร
แม้จะยอมรับว่าน้องชายทำผิดพลาดจริง โดยทางครอบครัวของผู้ต้องหาบอกว่า
จะเยียวยาลูกสาวของผู้ตายทั้งสองคนอย่างเต็มที่เขามีลูกสาวสองคน
คนหนึ่งไม่ได้เดินทางไปด้วยคนที่เดินทางไปด้วยยังสาหัสอยู่
ซึ่งคนที่บาดเจ็บสาหัสทางครอบครัวของผู้ต้องหาบอกว่า
ได้ไปทำเรื่องเปลี่ยนโรงพยาบาลให้กับลูกสาวของผู้เสียชีวิตที่บาดเจ็บสาหัสแล้ว
โดยให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพเพราะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง
จากตอนนี้อาการหนักคือสมองบวม จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
และจะดูแลลูกสาวทั้งสองคนของผู้เสียชีวิตตลอดไป
จะรับผิดชอบเอาเด็กทั้งสองคนมาดูแลเหมือนกับเป็นหลานของครอบครัวนี้

คือเมาแล้วขับมันไม่ดีอยู่แล้วครับถามใครทุกคนก็ต้องตอบอย่าง
มันไม่ดีอยู่แล้วนี่ค่ะ แต่การที่ แจ้งถึงข้อหาเจตนาฆ่า
ตรงนี้เราเห็นด้วยไหม ไม่นะฮะไม่อยากพูดนะครับ
คือพูดไปพวกคุณก็หาผมก็ต้องเข้าข้างฟังผม
ต้องแก้ตัวอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า ในความเป็นจริงคือรถยนต์มันก็ชนกัน
มองว่าข้อหามันรุนแรงเกินไปไหมคะ?
คือก็เป็นธรรมดาฮะที่ทางการทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องตั้งข้อหา
อันนี้เรื่องปกตินะฮะส่วนเรานะฮะก็ก็คงจะต้อง
นำเสนอความจริงนำเสนอข้อเท็จจริงในศาลต่อไปในภายภาคหน้า
ทีนี้วันนี้ที่พนักงานสอบสวนสนสาราแดง
ได้นำตัวนายสมชายไปยื่นฝากขังต่อสารระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับศาลว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่เนี่ยนะ ค่ะ
ได้แจ้งห้าข้อหานะครับสามข้อหาเป็นเรื่องของการเมาแล้วขับ
การขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส
อีกสองข้อหาเป็นเรื่องของการเจตนาฆ่าคนตายพยายามฆ่าคนตาย ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับ ข้อหาพยายามฆ่าและเจตนาฆ่า
วัยห้าสิบเจ็ดปีสารวิเคราะห์แล้วก็แนะนำพนักงานสอบสวน
ให้กลับไปทำสำนวนคดีใหม่อีกครั้ง
เนื่องจาก การแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าคนตายพยายามฆ่าในคดีของการที่
เนื่องมาจากเมาแล้วขับนั้น ศาลไม่สามารถรับไว้พิจารณาได้
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นนโยบายของรัฐบาล
แต่ไม่ได้มีข้อกฎหมายรองรับเกี่ยวกับลักษณะคดีแบบนี้
ก็คือเหตุแห่งการเมาแล้วขับ ไปขับรถชนแล้วคนตายแล้วเจ็บเนี่ย
สารท่านมองว่ามันไม่ได้มีมูลเหตุสืบเนื่อง
แก่การแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าและพยายามฆ่าได้
คือตัวบทกฎหมายก็ไม่ได้มีเขียนรายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้
หลังจากนั้นศาลได้ใช้เวลาพิจารณาสำนวนคดีประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ
ก่อนจะอนุญาตให้ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวได้
โดยญาติของนายสมชายวางหลักทรัพย์ในการประกันตัวเป็นวงเงินห้าแสนบาท
ที่นายสมชายกับครอบครัวก็จะเดินทางกลับไปทันทีนะครับ
ไม่ได้ให้ข้อมูลให้รายละเอียดอะไรกับสื่อมวลชน
ทีนี้ทนายความของนายสมชายเขาก็บอกค่ะว่า
ญาติเนี่ยนำหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินประมาณห้าแสนบาทมายื่นขอประกันตัว
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าประเด็นเรื่องข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่น
และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พนักงานสอบสวนสนสารแดงเขาบอกว่าเขาไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามมีรายงานมานะคะว่าครอบครัวของผู้ตาย

ญาติของฝั่งพันธุ์ตำรวจโทจตุพรผู้เสียชีวิตเนี่ย
แต่ว่ายังไม่ได้ให้รายละเอียดในเรื่องของการจัดพิธีกรรมทางศาสนา
ส่วนอาการของลูกสาวนะคะนางสาวพิชยาภางามสุวิชากุล
มีบาดแผลก็คือกระโหลกศีรษะด้านหน้ายุบนะคะแล้วก็มีอาการสมองบวมด้วย
ก็ต้องให้แพทย์ที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องของสมองดูแลอย่างใกล้ชิด

คือเรื่องนี้ก็คนให้ความสนใจเยอะก็เชื่อว่าตำรวจอาจจะกดดันพอสมควร ครับ
ก็ต้องทำคดีกันอย่างละเอียดรอบครอบกันนิดนึงนะคะ